ทำไมเปิดเพลงเสียงดังเลยเช้าตู่เนี่ยอื้อหือดูสิเนี่ย

เขาทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหมาเต้น เต้นแอโรบิก เช้าแล้วเขาเต้นแอโรบิก
นะครับแล้วก็เชื่อว่าวันนี้หลายพื้นที่นะครับบริเวณตอนบน
ถึงตอนกลางเนี่ยคงได้เจอกับลมเย็น
วันนี้ยังลดลงต่อไปได้อีกจากเมื่อวาน

ใครตากพงตากผ้าตากเกงในไว้
เก็บดีไม่งั้นอาจจะปลิวได้
นะครับช่วงสายลมจะแรงเป็นพิเศษ

พายุลูกนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้
ความหนาวเย็นมีความแรงกว่าครั้งก่อนนี้
เหมือนเราเปิดแอร์เปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมใส่ด้วย

ดังนั้นพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงที่เย็นที่สุด

หมายว่าเย็นไปถึงกลางสัปดาห์หน้านี่คือสิ่งที่เราเจอกัน
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่ไหนจะอากาศเย็นลง
จุดไหนอุ่นขึ้นจุดไหนต้องระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

นี่คือสภาพอากาศท้องฟ้าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ถ้าหากใครไปปล่อยผีกันมาในช่วงคืนวันฮาโลวีน
จะพบว่าท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
เห็นดวงจันทร์ชัดเจนเห็นดวงดาวชัดเจนนะครับ
ที่สำคัญในเช้าวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ช่วงเช้าแดดจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าท้องฟ้าเมฆน้อยนะครับ
แดดจึงสามารถจะส่องทะลุทะลวงลงมาถึงพื้นผิวได้เยอะมาก
ดังนั้นใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
วันนี้แน่นอนครับลมหนาวได้มาปกคลุมบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
อีสานยังคงได้รับอากาศเย็นภาคกลางยังคงได้รับอากาศเย็นนะครับ
แล้วก็วันนี้ครับความหนาวเย็นก็จะเริ่มแผ่ขึ้นไปเติมเต็มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับภาคเหนือก็จะเริ่มมีอากาศเย็นเติมเต็มเข้ามาเรื่อยนะครับ
นี่คือภาพรวมวันนี้สีฟ้าคือพื้นที่ที่มีอากาศเย็นลง
จะสังเกตว่าเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่
ตั้งแต่ในบริเวณอีสานตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ส่วนนี้เป็นสถานการณ์กลุ่มก้อนเมฆนะครับจะสังเกตว่าเมฆตอนบนเนี่ยนะครับโล่งเลยทีเดียว
แล้วก็มาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางครับ

หมายความว่าตอนนี้ความหนาวเย็นเข้ามาปกคลุม

สังเกตดูดีจะมีพายุหนึ่งลูก
คอยดูดเอากระแสลมจากบริเวณทางตอนบน
ทำให้มีการทำให้กระแสลมแรงขึ้น
นี่คือช่วงสายวันนี้จะสังเกตว่าช่วงเที่ยงเนี่ยนะครับ
กระแสลมที่พัดผ่ากลางเมืองของเราเนี่ยนะครับ
มาในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานคร

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างตากพงตากผ้าก็ระวังไว้หน่อย
แน่นอนครับก็ส่งผลสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ก็ทำให้คลื่นมีความแรงขึ้นนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองก็คือบริเวณทางตอนล่างก็จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องของคลื่นสูงเกิดขึ้นได้
นี่คืออากาศเย็นนะครับส่วนสีแดงวงกลมนั่นคือพายุนะครับ
สังเกตว่าพายุไม่ขึ้นฝั่งสักทีนะครับเพราะมีอากาศเย็นกันไม่อยู่

นี่คือในเช้าวันนี้นะครับก็จะพบว่า
ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนตอนกลางหลายพื้นที่อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียต
ในวันที่วันจันทร์เนี่ยนะครับก็จะพบว่าอุณหภูมิก็จะค่อยอุ่นขึ้น
ละเล็กทีน้อยโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่ลมหนาวจะค่อยอ่อนกำลัง
ซึ่งภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องไป
การว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับในช่วงเช้าภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ย
อุณหภูมิก็น่าจะ ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาแล้ว นะครับ ค่ะ

นะครับก็ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพไว้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ลมหนาวมาค่อนข้างต่อเนื่องแล้วยาวนาน
วิธีดูแลสุขภาพก็ออกกำลังกายก็ได้นะ

อืม ไม่ ต้องไปหนวกหูเขาหรอก อะ อะอะไหนไหน
ตื่นมาแล้วก็จัดซะหน่อยแล้วกันจะได้แข็งแรง

โอ้โหสงสัยต้องเอาเพลงนี้แล้วกันนะ